คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
ต้องบอกว่าเสี้ยววินาทีจริงนะฮะ
ที่ชัยนาธเนี่ยกำลังมีงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ประจำปี สองพันห้าร้อย
แล้วมีคุณยายท่านหนึ่งก็ขี่จักรยานไฟฟ้าเพื่อคอยดูแลขบวนแห่
แต่ยายขี่จักรยานไฟฟ้ามาในถนนเส้นที่ย้อนสอน

สุดท้ายคุณยายเสียชีวิตนะฮะ

ก็ทุกคนก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณยายถึงถึงขี่มาเลนฝั่งนี้
อาจจะด้วยความหลงลืมหรืออาจจะคิดว่า น่าจะมีการกันขบวนเส้นฝั่งนี้หรือเปล่า
แต่รถคันนี้มาจังหวัดตรงนี้นะครับประสานงากันอย่างจังนะฮะ

นี่ฮะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
คุณยายก็ขี่ถนน ขี่รถจักรยานไฟฟ้าย้อนสอนบนถนนวงโตในตัวเมืองชัยนาธนะครับ
เพื่อดูแลขบวนแห่สารเจ้าพ่อเจ้าแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชัยนาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะฮะสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ